มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ ทุกสิ่งอย่างเนี่ยก็คือมันมันจะบอกชัดไปเลยว่าอันไหนร้ายแรงกว่าอันไหนเนี่ยมันมันก็ไม่ได้นะครับ
เรารู้โจทย์อยู่แล้วว่าเราเข้ามาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องเจอสภาพการทำงานแบบนี้นะครับ
เราจะใช้หลักของการใช้กำลังตามกฎหมาย คือถ้าตามหลักกฎหมายเนี่ยเขาต้องยิงก่อน
ทีมหนุมานนะครับก็เป็นทีมปฏิบัติการพิเศษนะครับ
ทำงานของกองตัวเลขนะครับตามที่กองตัวเลขร้องขอ
หลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมายจับ
ที่เป็นคดีที่มีความ รุนแรงนะครับ
รวมถึงกลุ่มผู้มีอิทธิพลแล้วก็กลุ่มมือปืนรับจ้างด้วยนะครับ
เรามาอยู่ตรงนี้เนี่ย ทุกคนเนี่ย

การเข้าไปทำงานเนี่ยอันดับแรกก็คือจิตใจนะครับ

ถ้าคุณเหยาะแหยะเข้าไปเนี่ยคุณจะเข้าไปจับมือปืนเนี่ย
ใจคุณไม่สู้เงี้ยมันก็แพ้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นถามว่ากลัวไหมความกลัวดี
แต่ว่าคือเราเราต้องรับมันให้ได้
อุปกรณ์หลักๆประจำตัวก็จะมี
หมวกกันกระสุน ผ้าปิดบังใบหน้า
ก็จะมีปืนพกเครื่องมือพันธนาการ

วิทยุเครื่องมือปฐมพยาบาล
สายรัดห้ามเลือด ปืนกลมือ

ระงับเหตุที่ยังไม่รุนแรงไม่ถึงขั้นต้องใช้อาวุธปืน
รวมแล้วประมาณราวๆสามสิบกิโล
เวลาในการแต่งกายตั้งแต่ชุดเปล่าๆจนถึงแต่งตัวเสร็จประมาณห้านาที
ความคล่องตัวก็คล่องตัวพอสมควร
นะครับเพราะว่าเรามีการฝึกฝนร่างกายให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลา

การป้องกันตัวของเราเราจะไม่เปิดเผยตนเอง
ต่อสาธารณะทำงานแบบปกปิด
เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อตัวเราเองต่อครอบครัวต่อคนรู้จักของพวกเรา
ก็คือเรื่องการฝึกนะครับที่เขาจะต้องฝึกมากกว่าตำรวจปกติ
ในหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับเราจะมีการเทสร่างกายหนึ่งครั้ง
ต้องผ่านเกณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
เขาจะต้องเสียสละตัวเองว่าเขาจะต้องดูแลตัวเองอยู่ตลอด
คนทุกคนนะครับมีชีวิตส่วนตัวเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ
ถามว่าเสียสละไหมตรงเนี้ยเวลาที่ลงทำงานเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยตามหลักปฏิบัติเนี่ย
เข้าเวรสองชุดเนี่ยเวลาลงงานทีมใหญ่ๆเนี่ย
มันก็จะไม่พออยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องเรียกชุดชุดที่พักมาด้วย
เพราะฉะนั้นเรื่องเวลาพักเวลาให้กับครอบครัวเนี่ย
มันก็จะน้อยน้อยตามตามลงไปด้วยอยู่แล้วนะครับ
ก็อย่างอย่างตัวอย่างที่ลงไปทำงานก็ลงไป ทั้งสี่ทีมเลยนะครับ

เพราะฉะนั้นไอ้ที่จะได้กลับบ้านไปเจอครอบครัว
ก็อาจจะ ตรงนั้นก็เวลาก็จะน้อยลงไปด้วย
ผมให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกนะครับ
บอกกับในทีมตลอดนะครับว่า
ความปลอดภัยของตัวพวกเราเองเนี่ยนะครับ

ความสำเร็จหรือผลสำเร็จในงานเนี่ยนะครับ

แต่ว่าเกิดมันผิดแผนขึ้นมานะครับ
แล้วจะต้องมีมีคนได้รับบาดเจ็บ
มีคน คนตายนะครับ

ผมว่าเป็นเรื่องที่ที่รับไม่ได้นะครับ
ก็พยายาม พูดกับในทีมประมาณนั้นนะครับ
เราจับเขาไม่ได้วันนี้นะครับ
วันหน้าเรายังมีโอกาสจับเขาได้อีกนะครับ
แต่ถ้าเราพลาดโดนซะเองแล้วเนี่ย
เราไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วนะครับ

อย่าทำงานโดยโดยที่ ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยเลย
โดยที่คำนึงแต่ว่าผลสำเร็จของงานตรงนั้นนะครับ
ผมก็จะให้แนวคิดตรงนี้ไปนะครับ
ขวัญและกำลังใจนะครับก็คือความรักสามัคคีในหมู่คณะ

เราอยู่กันแบบพี่น้องมีอะไรแนะนำกันได้
ผมถือว่าประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยสำคัญ
มีลูกน้องบางคนที่เขามีประสบการณ์ทำงานมากกว่าผมนะครับ
เวลาคิดแผนหรือว่าเวลาประชุมกันเนี่ยนะครับ

มีปัญหาอะไรเนี่ยส่วนตัวอะไรเนี่ย

คือผมย้ำแล้วว่าการปฏิบัติงานพิเศษเนี่ยมันต้องปฏิบัติเป็นทีมนะครับ
เพราะฉะนั้นในทีมต้องมีความเข้าใจกัน
ถ้าเกิดว่า ระแวงกันแล้วเนี่ย
ทีมนั้นผมว่าไม่ไม่ใช่แล้วนะครับ
มันมันไม่ใช่แล้วแล้วก็ผมไม่ไม่ไม่ให้เกิดในในทีมของผมด้วย
โปรดติดตามตอนต่อไป